อยู่กันที่อุบัติเหตุค่ะคุณผู้ชมนึกสภาพนะ
รถบรรทุกพ่วงที่บรรทุกของมา มันหนักอยู่แล้วค่ะ ครับ
ทีนี้ตอนทางลงเขาเกิดเบรกแตก ครับ

แล้วก็ไปชนรถพ่วงอีกสองคัน
ไฟนี่ลุกพลึบขึ้นมาแบบนี้ค่ะ
ผมช่วยอะไรไม่ได้มากนะครับขอให้ปลอดภัยนะครับ
ตอนนี้กำลังช่วยช่วยเหลือผู้ที่ติดอยู่นะครับ
ไม่รู้ว่าจะ ยังมีลมหายใจอยู่หรือเปล่านะครับ
ตอนนี้เจ้าที่ทำเต็มที่ครับ นี่คุณผู้ชมคะได้ยินเสียงบึ้มเมื่อกี้ใช่ไหม
เสียงระเบิดดังมากเลยนะคะแล้วคนที่เกิดเอ่อ
คนที่อยู่ในจุดที่เกิดเหตุเนี่ยพยายามนะ
พยายามอยากจะไปช่วยโอ้โหแล้วไฟลุกท่วมขึ้นมาแบบนี้ครับ
แต่ก็ต้องรอเจ้าหน้าที่แหละ จุดตรงนี้ค่ะ บริเวณฝั่งตรงข้ามศาลปู่โทนช่วงขาลง
ปักทงชัยกบินบุรีค่ะอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี
เอาจริงถ้าเกิดใครที่ตามข่าวอยู่ก็จะเห็นแหละว่าไอ้จุดตรงนี้
เราเล่าข่าวอยู่บ่อย อุบัติเหตุบ่อยครั้งนะฮะ
รถบรรทุกเทกระจาดอะไรต่างอาณานะครับ
จุดตรงนี้ทั้งนั้นเลยนะครับ อืมแล้วเนี่ยรถบรรทุกพ่วงมาเนี่ย
ลงจากเขามาคราวนี้เบรกแตกก็เลยกลายเป็นอุบัติเหตุ
ตำรวจสพวังขอนแดงเนี่ยนะคะได้รับแจ้ง
รถบรรทุกพ่วงที่ว่าบรรทุกน้ำตาลทรายมา
พุ่งชนกับรถบรรทุกน้ำเกลือเลี้ยงกุ้ง
รถบรรทุกแป้งมันแล้วก็ มีรถกระบะอีกหนึ่งคันที่ได้ รับความ เสียหายเนี่ยนะคะ ผมช่วย อะไรไม่ ได้มากนะครับ ขอให้ ปลอดภัยนะครับ
โอ้โหรถติดยาวเป็นกิโลเลยค่ะ

คนเจ็บคือนายสมศักดิ์ประเดิมเนธอายุห้าสิบสี่ปี
คนนี้เนี่ยเป็นคนขับรถพ่วงบรรทุกน้ำเกลือเลี้ยงกุ้งค่ะ
เพราะว่าเขาโดนรถทับบริเวณครึ่งท่อนล่างนะ
จังหวะตอนที่เจ้าหน้าที่พยายามที่จะเข้าไปช่วย
แต่ตอนนั้นเนี่ยเขาเหมือนกับโดนไฟคลอกจนหมดสติแล้วนะคะ
เจ้าหน้าที่ต้องเร่งช่วยเหลือโอ้โหดูสิ
ผ้าพันเต็มตัวไปหมดเลยค่ะ

ใช่ค่ะแต่ท้ายที่สุดคุณผู้ชมเมื่อกลางดึกที่ผ่านมาเสียชีวิตนะคะ

จากคนเสียชีวิตแล้วเนี่ยยังมีคนเจ็บได้รับบาดเจ็บอีกสี่ราย

แล้วก็นายคัมภีร์ปะระทังอายุ สามสิบเจ็ด ปี
นายอักขพลแก้วเชียงทองอายุยี่สิบสี่ปีค่ะ
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นแล้วก็ทำรถติดหลายกิโลเมื่อวานนี้เนี่ยนะ

กลายเป็นว่าเข้าสู่วันนี้ล่ะค่ะตอนตีสองโอ้โหกว่าจะเคลียร์เส้นทาง
ได้ ทีนี้นายวิโรจน์จบคำซึ่งเป็นคนขับรถพ่วงบรรทุกแป้งมันคันนี้ก็เป็นอีกคันหนึ่งที่โดนชนค่ะ ซึ่งเขาบอกว่าผมอะนะขับรถบรรทุกแป้งมันมาจากสีคิ้วของโคราช
ผมกำลังจะไปส่งที่ท่าเรือแหลมชะบัง ก็วิ่งมาตามไหลทางแหละไม่ได้เร็วมากนะคะ
ความเร็วสักประมาณ สามสิบถึงสี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แต่จู่ๆเนี่ยรถที่บรรทุกน้ำตาลนี่มาเร็วค่ะ
เขาไปชนกระบะก่อนแล้วก็หมุนมาชนรถผมส่วนไอ้ตัวลูกพ่วงเนี่ย
ก็ฟาดกับรถบรรทุกน้ำเกลือเลี้ยงกุ้งหลังจากนั้นไฟลุกเลยค่ะ
น่าจะเบรกแตกแกลงมาเร็วด้วยครับผม คันไหนฮะ
ท่านแม่ลูกน้ำที่บรรทุกน้ำตาล ครับผม ครับผม น้ำตาล เขาชนชนท้ายเรา
มาชนท้าย ผมก็วิ่งปกติไหลทางมาเรื่อยๆประมาณสักสามสิบสี่สิบ